สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้วันที่สองสิงหา สองห้าหกสอง
แต่ว่าสถานการณ์บ้านเมืองคล้ายๆกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ขึ้นมาแล้วครับ
นอกจากระเบิด สี่ห้า จุด ซึ่งเดี๋ยวจะดูในรายละเอียดแล้ว
ข่าวล่าสุดเข้ามาบอกว่า มีไฟไหม้เกิดขึ้น สามสี่ จุด
ที่คุณน้ำแข็งบอกว่าที่ประตูน้ำสองจุด
แต่รายงานเพิ่มเข้ามาว่ามีเป็นสี่จุดแล้ว
มันจะสอดคล้องรองรับอะไรกันหรือไม่ มันจะมีการรองของลองดีกันหรือไม่
เพราะวันนี้พลตำรวจเอกประยุทธ์
จะไปประชุมที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ประชุมกตช.
มันเกิดอะไรขึ้นครับนี่เป็นคำถามที่ค้างไว้ตรงนี้
แต่ว่าวันนี้ที่อยากจะขีดเส้นใต้ก็คือว่า เรื่องที่เป็นข่าว
เรื่องของหวยนักสัตว์ ต้องย้ำนะครับ หวยนักสัตว์ไม่ใช่
นักกษัตริย์ มี พิธีกรรุ่นนุ่นน้องๆหลายแห่งบอกว่านักกษัตริย์
ไปเปิดพจนานุกรมฉบับบัณฑิตราชราชสถานก็จะบอกว่า
นักสัตว์ เรื่องของการพนัน เป็นเรื่องของ คู่โลกคู่มนุษย์
กันมานานแล้ว มันขึ้นอยู่กันว่าแต่ละประเทศจะจัดการ
กับเรื่องการพนันยังไง ให้คนของตัวเองเกี่ยวข้องกับ
เรื่องการพนันได้มากน้อยแค่ไหน อะไรถูกกฎหมายอะไรผิด
กฎหมายแล้วแต่ ประเทศไทยเรานั้นก็มีการพนันกันมานาน
แล้วครับ โดยเฉพาะหวยใต้ดินเนี่ยมีกันมาตั้งแต่ไหน
แต่ไรแล้ว รุ่นผมเด็กๆก็เราก็รู้ว่า หวยใต้ดินผิด
กฎหมาย เวลา พ่อค้าแม่ค้าคนเดินพวยหวยใต้ดินมาขายก็
ก็จะแบบมาย่องย่องมา เออลับลับล่อล่อมาเพราะว่าผิด
กฎหมาย แต่ว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นยังไงไม่ทราบ ตอน
หลังเนี่ยหวยใต้ดิน ผิดกฎหมายแต่ดูเหมือนว่า เป็นของ
คู่บ้านคู่เมืองไปแล้วครับ ตำรวจ จะอ้างว่ายังไงก็
ไม่รู้แต่ว่าไม่ค่อยได้ยินว่ามีใครไปจับเจ้ามือหวย
หรือคิดว่า เมื่อปราบไม่ได้ก็ยอมแพ้ กระบวนการหวยใต้
ดินก็ใหญ่โตขึ้นทุกวัน คนในพื้นที่เขารู้กันหมดอะ ว่า
ใครบ้างขายหวย จะซื้อได้ที่ไหน บางแห่งก็บอกว่าเมีย
ตำรวจก็เดินโพยหวย แล้วมันขยับขึ้นมาถึงขั้นว่าเจ้า
มือหวยลายใหญ่มากมากเนี่ยคุมจังหวัดไม่พอเขาคุมเป็น
ภาคเลยนะครับ และพูดกันถึงขั้นว่า นายทุนพรรคการเมือง
หลายพัก ก็เจ้ามือหวยนี่แหละครับ ฉะนั้นเรื่องหวยใต้ดิน
มันก็เป็นเรื่องที่อยู่คู่บ้านคู่เมือง พอคุมไม่ได้ก็กลายเป็นว่า
เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ร่วมด้วยช่วยกัน หาผลประโยชน์รับสวยจาก

เมื่อปราบไม่ได้ก็ยอมจำนวน ที่พูดเรื่องหวยใต้ดินเพราะว่า มีคนอ้าง
เหตุผลที่ต้องการจะปราบหวยใต้ดิน โดยมีคิดนวัตกรรมใหม่ขึ้นมา ก็
คือเรียกว่าหวยนักสัตว์อย่างที่ว่าเนี่ยเป็นข่าวมาตั้งแต่ว่ากอง
สลากกำลังจะออกหวยรูปแบบใหม่ เรียกกันว่าหวยสิบสองนักษัตริย์ ผมไม่รู้
รายละเอียดหรอกครับ แต่ว่ารู้คร่าวๆว่าเป็นหวยออนไลน์ ออกเดือนละ

ขั้นตอนก็คือ ตอนนี้เขาเคยเข้าจะแก้พรบ เคยเข้าไปสนชแล้ว
สนชก็ทักท้วงว่าจะต้องทำประชาพิจารณ์ฟังความเห็นก่อน สุดท้าย
ตอนนี้ก็ย้อนกลับมาไปอยู่ในกฤษฎีกาใหม่ แล้วผ่านจากกฤษฎีกา
ขึ้นมาก็ต้องเข้าคอลโลมอ แล้วถ้าเป็นตามนี้
ก็จะเข้าสภาแต่จะฟังเสียงประชาพิจารณ์กันยังไงนั้นอีกเรื่อง

ที่หยิบยกมาพูดวันนี้ กำลังจะบอกว่าเห็นท่าจะไปลำบากแล้ว
ครับ เพราะถ้าดูหัวข่าวตอนนี้ตั้งแต่เช้าแล้วเซ็งแซ่เลย
ครับมาในมุมคัดค้านกันทั้งนั้น เช่น นี่มีหัวข่าวว่า รัฐ
บาลถังแตก มอมเมารุมอัดยับ ผุดหวยสิบสองนักษัตริย์ อีก
ฉบับหนึ่ง จะบอกว่าเย้ยหาทางเย้ย เย้ยจนหนทางหารายได้

อีกฉบับหนึ่งค้านหวยสิบสองนักษัตริย์ สะท้อนรัฐบาลถังแตก พี่
ศรีศรีสุวรรณเตรียมฟ้องศาล สั่งให้ระงับ แล้วก็เชิญชาว

ดูเรื่องเหตุผลของการ หารายได้เข้ารัฐก่อนครับ
เหตุผลนี้กองสลากไม่ยอมรับตรงๆหรอก แต่ว่าเท่าที่เรารู้
ก็คือว่า เวลานี้รัฐวิสาหกิจที่เรามีอยู่ รัฐวิสาหกิจที่
หาเงินเข้าคลังส่งเงินเข้าคลังมากที่สุดกองสลากครับ
เพราะกองสลากร่ำรวยจากคนซื้อสลากกินแบ่งเยอะ
ประธานบอร์ดกองสลากกรรมการบอร์ดกองสลากจะมีรายได้มาก
กว่าประธานบอร์ด และกรรมการบอร์ดรัฐวิสาหกิจอื่น รวยนี่
ครับรายได้เยอะ ทีนี้
การหอกหวยสิบสองนักษัตริย์ เขาบอกว่า ถ้าทำสำเร็จ จะเพิ่ม
รายได้เข้ารัฐเขาคำนวณกันว่าปีหนึ่งก็สี่ห้าพันล้าน
ไม่มากไม่มายหรอกครับแต่เอาไปชดเชยกับการเก็บภาษีที่
ไม่เป็นไปตามเป้าเอาไปชดเชยกับการจัดงบประมาณที่ขาด
ดุลอยู่เยอะแยะนี่เขาว่ากันนะ ทีนี้ ดูเหตุผลที่เขา
นำมาอ้างครับ เหตุผลที่นำมาอ้าง เขาบอกว่า เอามาปราบ
หวยใต้ดิน คนที่อยู่ในวงการนี้เขาบอกข้อหานี้อย่า
พูดเลย มันเป็นไปไม่ได้ ปราบหวยใต้ดินโดยวิธีออกหวย
ใหม่เนี่ยเป็นไปไม่ได้ยังไงยังไงหวยใต้ดิน ก็มีเสน่ห์
และอยู่ได้เพราะอะไรครับ หวยใต้ดินมีเครดิต แทงปากเปล่า
แล้วค่อยจ่ายเงินกันได้รู้กัน ได้เลขมาสดสดร้อนร้อน ไปซื้อ
ที่ไหนไม่ทันยกหู ถ้าหวยยังไม่ออกเขาก็รับ ฉะนั้นใคร
จะบอกว่าออกสิบสองนักศัตริย์มา เพื่อมาทำให้หวยใต้ดินค่อยๆลด
น้อยไปเป็นไปไม่ได้ที่คุณธนวัฒน์แถลงเมื่อวานนี้ก็ไม่
มีใครเชื่อหรอกว่ามันจะเป็นไปได้ ฉะนั้นเมื่อ เมื่อเป็นไป
ไม่ได้คำถามก็คือว่าอ่าแล้วแล้วจะยังไงต่อ ฉะนั้นประเด็นนี้เป็น
ประเด็นที่ต้องติดตาม ว่า สุดท้ายจะเอามายังไง อีกผลหนึ่ง
ที่เอามาอ้าง อ้างว่าถ้ามีหวยสิบสองนักษัตริย์เข้ามา จะทำให้
การปราบลอตเตอรี่ขายเกินราคาได้ผลมากขึ้น อันนี้ไม่รู้
พูดทำไม เพราะพูดทุกทีก็ไม่เคยทำได้ ไอ้ที่บอกว่าแปด
บาทแปดสิบบาทเดี๋ยวนี้ก็ร้อยร้อยกว่าทั้งนั้น ก่อนหน้านี้ก็อ้าง
ว่า ต้องเพิ่มสลากกินแบ่งรัฐบาลขึ้นมาอีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้
อ้างเหตุผลว่าที่ต้องเพิ่มเพราะว่า จะทำให้การขายเกินราคา
หมดไปเพราะเพิ่มมามากขึ้นมันหมดไหมล่ะครับ หมดไหมล่ะครับ
กรรมการบอลสลากกองสลากคนที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องคุยโม้โอ้อวด
นักหนา ว่าถ้าแก้ปัญหาอย่างนี้แล้วจะยุติการขายเกินราคา
ได้ แล้วมันได้ไหมล่ะครับ เพิ่มหวยขึ้นมาตั้งไม่รู้เท่า
ไหร่ คนก็ซื้อมากขึ้นมอมเมากันมากขึ้น แล้วแก้ได้ไหมครับ
แก้ราคาขายเกินตลาดขายเกินราคาได้ไหมครับก็ไม่ได้คราวนี้ก็อ้างอีก
เกินราคาได้ไม่มีใครเชื่อพวกคุณแล้ว เพราะไม่เคยทำได้
ก็อ้างเหตุเรื่อยไป ทีนี้ ผมอยากจะ เอาที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐพาดหัว
ว่าอัตราการถูกหวยเนี่ยมันน้อยมาก

มากน้อยตรงนั้นไม่ใช่เรื่องสำคัญ
อยากจะบอกว่าเรื่องนี้ทบทวนกันหน่อยครับ

อย่าหาเรื่องมอมเมาประชาชนให้มากกว่านี้

เกิดเหตุการณ์สิบสี่ตุลา

ทันทีที่นักศึกษาเขารวมตัวกันได้

ถามสิครับว่าทำไมนักศึกษารุ่นนั้นสิบสี่ตุลา
เลือกเผากองสลากเป็นอันดับแรก

นี่เป็นสถานที่แหล่งมอมเมาเยาวชนไงครับ

ให้คนจนต้องหมดเงินหมดทองไปกับการพนันมากกว่านี้เลย
นี่คือขีดเส้นใต้ของ เที่ยงวันนี้ครับ

ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่สังคมจับตามองอยู่นะครับ
วันนี้อาจารย์เลยมาขีดเส้นใต้ให้ฟังกันนะครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยนะครับ